ปกติเวลาเราดูละครเนี่ยจะได้ยินแบบเวลาตัวร้ายเขาพูดบ่อย
แก๊งนักเลงตัวร้ายเฮ้ยรู้เปล่ากูลูกใคร แต่มาคราวนี้
ใช่ไหมคราวนี้เขาไม่พูดคำนั้นเพราะว่าเขารู้ตัวอยู่แล้ว
ว่าเขาลูกใครเขาพูดชัดเจนเลยเขาเป็นลูกตำรวจ
คุณผู้ชมนี่แหละชวนเข้าแก๊งกันหน่อยแก๊งพรีเมียมค่ะ
เป็นแก๊งลูกตำรวจบุกเข้าไปไล่ฟันไล่ตีพนักงานขายอุปกรณ์ไฟฟ้าสามวันติด
ประกาศกล้าวมาเลยไม่เกรงใจใครเดี๋ยวจะมาทุกวัน
มั่นใจไม่มีใครทำอะไรได้เพราะเขาเป็นลูกตำรวจ
โอ้โห วันแรกที่เกิดเรื่องเนี่ยแปดกุมภาพันธ์กลุ่มชายคนก่อเหตุ
ประกอบด้วยนายนพัฒน์นายคณินสองคนนี้เป็นพี่น้องกันนะ
แล้วก็นายนัทพลค่ะรวมละสามคนบุกเข้าไปในร้านสยามชัยเครื่องใช้ไฟฟ้า
อยู่ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีแล้วไปไม่ไปเปล่าคุณผู้ชม
ถือมีดวิ่งเข้าไปด้วยไปทำร้ายพนักงานชายในร้านค่ะ
ทำให้พนักงานในร้านต้องถือไม้ยาวมาไล่ป้องกันตัว
แต่ก็ถูกกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยถือมีดเข้ามาพยายามต่อสู้
ก่อนจะวิ่งหนีกันไป ต่อมาเก้ากุมภาพันธ์มาอีกค่ะ
คนก่อเหตุกลุ่มเดิมกลับมาที่ร้านคราวนี้บุกเข้ามาไล่ฟันพนักงานชาย
เข้ามาถึงในร้านเลยพนักงานหญิงในร้านพยายามช่วยกันห้ามค่ะ
แต่ว่ากลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยยังกรูเข้ามาที่พนักงานชาย
คว้าเก้าอี้ฟาดแล้วก็เอามีดฟันเข้าที่แขน
พนักงานชายคนนี้เอ็นแขนซ้ายเกือบขาดนะฮะแล้วพอก่อเหตุเสร็จเขาก็วิ่งหนีไป
คุณผู้ชมนี่สองวันแล้วนะทำอะไรเขาไม่ได้เลยเหรอ
ล่าสุด สิบ กุมภาพันธ์คนร้ายกลุ่มเดิม ยกพวกมาคราวนี้มาเป็นสิบคนนะคะ
ปีนเข้ามาทางหลังร้านแล้วก็ไล่ทำร้ายพนักงานในร้าน
ทุกคนวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงกันเลยคนก่อเหตุก็ไล่ตามมาตี
ได้รับบาดเจ็บกันไปนี่หนีออกมาหน้าร้านแล้วนะคุณดู
อันตรายมาก แล้วมีพนักงานคนหนึ่งค่ะ
วิ่งหนีขึ้นรถกระบะส่งของกลุ่มคนก่อเหตุก็ตามไปตี
จนกระจกรถเนี่ยนะเสียหายอีกนอกจากนี้ค่ะ
คนก่อเหตุก็ไปไล่ตีรถกระบะส่งของที่เพิ่งขับเข้ามาที่ร้านด้วย
รถเสียหลักชนมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าร้านด้วย
แล้วผู้หญิงที่นั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์ที่ไม่รู้อิโนอิเน่
คุณดูดูสภาพรถเขาได้รับบาดเจ็บนะเขาไม่รู้เรื่องด้วยเลย
สอบถามพนักงานในร้านเล่าให้ฟังบอกว่าสองในสามของกลุ่มคนก่อเหตุนี่นะ
นายนพัฒน์อายุ ยี่สิบหก ปีแล้วก็นายนัทพลอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เคยเป็นพนักงานในร้านนี้มาก่อนแต่ว่าถูกไล่ออก
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีพฤติกรรมประมาณอย่างนี้
เอาคนนอกมาทะเลาะวิวาสภายในร้าน
แล้วพนักงานในร้านเนี่ยก็เลยไล่ให้ไปทะเลาะกันนอกร้าน
ก็นี่แหละอาจจะเป็นปมเหตุทำให้นายนพัฒน์เนี่ยโกรธแค้นไม่พอใจ
ก็เลยยกพวกเข้ามาหาเรื่องพนักงานเป็นประจำค่ะ
หลังจากก่อเหตุวันแรกได้นะเขาประกาศเลยบอกว่า
เดี๋ยวเขาจะมาไล่ฟันทุกวันแล้วไม่กลัวถูกจับด้วย
เพราะว่าเขาอ้างนะบอกว่าเขานี่แหละเป็นลูกตำรวจค่ะ
วันพุธเขาก็เอามีดมาไล่ฟันเอามาไล่ฟันรถพนักงาน พอมาเมื่อวานเขาถือมีดเข้ามาตามล่าฟันพนักงาน
บอกว่าต้องต้องรบกวนให้ดูแลตัวเอง พี่ผู้หญิงที่ให้ข้อมูลเราเนี่ยคุณผู้ชมคือ
พี่ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปที่คอยห้ามนะ
ห้ามเหตุการณ์ว่าอย่าทำร้ายกันอย่าทำร้ายกันแล้วโอ้โหกรี๊ดจนสุดเสียงเลยอะ

ต่อมาค่ะตำรวจสพปักท่อก็มีการควบคุมตัวผู้ก่อเหตุทั้งสามคนมาสอบสวน
พบว่านายนพัฒน์และนายคณินสองคนนี้เป็นพี่น้องกันที่บอกไป
เขาเป็นลูกตำรวจจริงไหมจริง
เขาเป็นลูกตำรวจในสภ.ปากท่อเห็นบอกว่าคุณแม่เขาเป็นตำรวจอยู่สภ.นี้
แล้วทั้งสามคนนี้ค่ะเป็นสมาชิกของแก๊งพรีเมียม
แก๊งนี้เป็นยังไงที่ผ่านมาเนี่ยมีประวัติก่อเหตุทะเลาะวิวาสในพื้นที่หลายครั้งค่ะ
พนักงานก็เลยมีการแจ้งข้อหาสี่ข้อหากับทั้งสามคน
แล้วก็คุมตัวผู้ก่อเหตุสองคนไปฝากค้างศาลที่จังหวัดราชบุรี
ส่วนลูกชายของตำรวจคนหนึ่งเนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจอายัดตัวเอาไว้
เพื่อสอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะคะ
เป็นไงสรุปแล้วลูกใครก็ไม่รอดนะถ้าทำผิดกฎหมาย